เคลื่อนไหวทางการเมืองณตอนนี้นะคะ
ทุกพักก็พูดถึงการคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ตามที่กรกตบอกมันจะออกมาในรูปแบบไหนยังไง
จะมีกี่พักการเมืองที่ได้ที่นั่งนะคะ

เดี๋ยววันที่สิบเมษายนนี้พักเพื่อไทยจะหารือกันนะคะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักค่ะ
เมษายนเดี๋ยวจะหารือการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
เพราะเห็นว่าวิธีการคำนวณของกรกตน่าจะคลาดเคลื่อนจากสิ่งที่รัฐธรรมนูลกำหนด
เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดเขียนเอาไว้ชัดโดยเฉพาะวรรคสี่
ว่าการคำนวณต้องได้ไม่เกินจำนวนสอสอพึงมี
วิธีการในรัฐธรรมนูลใหม่ก็ยังมีคะแนนสอสอตกน้ำอยู่
ดังนั้นถ้าหากกรกตยังยืนยันแบบนี้ก็ต้องไปตีความกัน
ถ้าในที่ประชุมพักเห็นตรงกันก็จะทำหนังสือยื่นคัดค้านกรกตอย่างเป็นทางการนะคะ
แต่ถ้ายังฝืนใช้สูตรนี้อยู่ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ด้านนายสมชัยศรีสุธิยากรสมาชิกพักประชาธิปัตย์วันนี้
ก็เลยสวมบทเป็นครูมาสอนวิธีคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าน่าจะมีสิบสี่พักที่ได้สอสอบัญชีรายชื่อ
พักเล็กเนี่ยน่าจะวืดซึ่งบอกว่าต้องใช้ทั้งหลักคณิตศาสตร์
นิติศาสตร์และรัฐธรรมนูลมารวมกัน
ว่าวิธีคิดที่แตกต่างของแต่ละฝ่ายไม่ได้มีปัญหาที่กฎหมายนะ
แต่อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจฟังเสียงนายสมชัยดูค่ะ งานที่ทำก็เป็นงานที่
มีเนื้อหาใจความว่ายืนยันว่าทุกอย่างที่กรกตได้ดำเนินการไป
ก็ถือว่าเป็นธรรม
ใครที่ร้องเรียนก็อาจจะต้องตอบข้อชี้แจงกันไป
แล้วก็ยืนยันว่าทุกข้อชี้แจงนั้นสามารถตอบข้อกล่าวหาได้ทั้งหมดนะครับ
มันก็เป็นสองมุมมองนะขณะที่ทางพักอนาคตใหม่
โศกภักดิ์ก็บอกว่าถ้าคิดตามแบบสูตรคำนวณของกรกตเนี่ย
อนาคตใหม่จะหายไปเจ็ดที่นั่งแต่ว่ามุมของพักเล็กเขาก็มองว่าถ้าคิดแบบกรกต.
เขาก็มีสิทธิ์ที่ก็เป็นความหวังของเขาที่เขาจะได้สอสอแม้จะหนึ่งคนก็ตามใช่ไหม